เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสุดยอด
ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อแล้วเป็นคนที่ขยันอดทน
เพราะฉะนั้นตำรวจดีต้องได้รับการปูนบำเน็ต
ได้รับการเลื่อนยศ ค่ะ เขารอชื่นชมแล้ว ไม่บ่นไม่ไม่บ่นไม่อะไรเลยทำหน้าที่อย่างเนี้ยตลอดเลย
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยครับกับภาพบรรยากาศของการเลื่อนยศในครั้งนี้
นี่ครับต้องปรบมือให้ครับ ชื่นชมยินดีค่ะ
รู้จักไหมนี่นี่จ่าเฉยส่วนที่เห็นในจอเล็กนี่คือ

ดิฉันหมื่นตำรวจจัตวา

จ่าเฉยได้รับการเลื่อนชดแล้ว

เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับทางพลตำรวจเอก

พัชรภูวดลนะครับ
ซึ่งเป็นผู้กำกับสพเมืองอุดรธานี

เขาทำการทาสีใหม่

เราเองก็ได้เห็นผลงานของจ่าเฉยมา
นานนับปีทำหน้าที่อยู่

ความขยันขันแข็ง ไม่เคยบ่นซะ

ความสำเร็จนี้ก็บังเกิดขึ้นกับจ่าเฉย

เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการประดับยศใหม่
ก็จะกลายเป็นผู้หมวดเฉย
โอ้โหต้องบอกเลยว่า

นี่เป็นแบบอย่างที่ชัดเจนมาก ภาพนี้เราได้มาจาก
เฟซบุ๊คของผู้กำกับ พลตรวจเอกดิษยเดชนะครับ
ก็ท่านเนี่ยได้ทำการประดับยศใหม่ให้กับจ่าเฉย
แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
มีแคปชั่นด้วยนะบอกว่าหลังบ่ายใครเครียด
จ่าเฉยหลังจากอดทนตากแดดร้อนลมฝนหนาวมานาน
ไม่เคยปริปากบ่นสักคำหรือย่อท้อแต่ประการใด
แบบนี้ต้องเลื่อนชดเลื่อนยศให้ประดับยศให้เป็นไหนร้อย
แบบนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ต

ไปคอมมงคอมเมนต์กันเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ

เออเขาเลื่อนยศแล้วว่าไป
ถูกต้องถูกต้องเนี่ยครับเป็นความน่ารักของผู้กำกับสพเมืองอุดรธานีนะ
เอาแบบนี้ให้ดูกันคลายเครียดคุณผู้ชม

ค่ะก็เหมือนกับว่าจ่าเฉยเนี่ยนะคะเขาก็เป็นหุ่นเป็นรูปปั้นใช่ไหม
อยู่นานสีก็ถลอกปอกเปลือกนะ
คนที่สัญจรไปมาอาจจะเห็นไม่ชัดไง
รถใหม่เพิ่มเข้าไปตอนทาสี ประดับไป
เมื่อกี้ที่ฉันแอบเห็นติดขนตาให้ด้วย

ไม่เห็นว่าตาแล้วมีขนตานะ

ไม่เคยบ่นจากทำอะไรให้ทำหมด
บางคนถึงกับคอมเมนต์เป็นจ่าเฉย
บางคนบอกอ้าวจากจ่าเฉยเป็นอ้าวเป็นผู้หมวดเฉย
แล้วตอนนี้เป็นหมวดเฉยแล้ว

เพื่อสักวันหนึ่งของผู้หมวดเฉย

จะเป็นผู้กินกลับนะตำแหน่งต่อไป
ผู้กำกับ ผู้กินกลับไม่มี
มีแต่พวกเราเนี่ยจะพาไปกินกันนะเออกินกบ